พูดถึงเรื่องของลูกจ้างสกสค.
ที่เมื่อสองสามวันก่อนเราเห็นภาพข่าวไปแล้ว
เป็นลมล้มพลับเพราะว่าถูกเลิกจ้างกระทันหัน
ถูกต้องค่ะคือจริงสามสิบมิถุนายนเนี่ย
เป็นวันที่ลูกจ้างสกสคเขาก็ไปเตรียมที่จะจัดโต๊ะจัดข้าวของ
แล้วก็รอที่จะกลับมาทำงานหนึ่งกรกฎาคม
ถูกไหมหลังจากที่ช่วงโควิดมาเนี่ยโอเคอาจจะได้รับผลกระทบ
จ่ายเงินเดือน เจ็ดสิบห้า เปอร์เซ็นต์ แต่ สามสิบ มิถุนายนตอนไปถึงนะคุณผู้ชมอ่าฮะ ครับ
เห็นบอร์ดขนาดใหญ่ แล้วมีรายชื่อพนักงานทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบเอ็ด คน
ที่ถูกประกาศเลิกจ้างมันกระทันหันนะคุณสืบส
เป็นลมล้มพับเลยนะฮะบอกว่าเรื่องนี้กระทันหันจริงนะครับ
แต่ทีนี้ทางผู้บริหารแล้วก็ทางในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการ

มีการประชุมคณะกรรมการบริหารขององค์การค้าของสกสค.
สกสคคือสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ
และสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา
วันนี้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารวาระพิเศษ
จะให้พนักงานที่ถูกเลิกจ้าง
ได้รับเงินชดเชยรายละ หนึ่งแสน บาทถึง สองแสน บาทก่อน
โดยจะจ่ายให้ครบภายในวันที่หนึ่งสิงหาคม
ต้องบอกที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้กันก่อนนะครับ
เพราะเหตุการณ์นี้เนี่ยทางสกสคเองนะครับ
เคยอนุญาตให้พนักงานของสกสคหยุดงาน
จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า หยุดจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ
แล้วหลังจากนั้นหนึ่งกรกฎาคม
พนักงานก็จะสามารถมาทำงานได้ตามปกติ
แต่ปรากฏว่าพอพนักงานสกสคมาทำงานตามปกติ
เห็นประกาศคำสั่งออกมาเลิกจ้างกระทันหันทั้ง
ทั้งที่จริงแล้วนะครับถ้ามีประกาศคำสั่งเลิกจ้าง
มันจะมีผลวันที่หนึ่งสิงหาคมไม่ใช่วันที่หนึ่งกรกฎาคม
ซึ่งคำสั่งนั้นเป็นคำสั่งที่ลงนามโดยเลขาธิการกศน.
ซึ่งปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้มนวยการองค์การค้าของสกสค.
ทีนี้ครับกลุ่มพนักงานที่ถูกเลิกจ้าง เก้าร้อยหกสิบเอ็ด คนเนี่ย
รับไม่ทันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จึงมีการเรียกร้องขอความเป็นธรรม

แฮชแท็กคำสั่งอัปยศแฮชแท็กเลิกจ้างฟ้าผ่า
แล้วก็พวกเขาบอกว่าการที่ทางสกสคออกมาอ้างว่า
ประสบปัญหาขาดทุนต่อเนื่องมา สิบห้า ปีเนี่ย
มันไม่ได้เกิดจากลูกจ้างแต่เกิดจากการบริหารงานที่ผิดพลาด

ใช่ค่ะแล้วทีนี้ผลกระทบที่จะเกิดขึ้น
คือเขาบอกไงว่าบางคนก็อายุห้าสิบแล้ว
การที่จะไปเริ่มต้นทำงานที่ไหน
จะไปเริ่มได้ยังไงอายุเยอะแล้วแล้วไม่ใช่ตัวคนเดียว
ยังมีลูกมีครอบครัวมีสามีมีพ่อมีแม่อีก

ว่าเจ้าหน้าที่ถูกลอยแพร่เกือบพันคนนะครับ

นายประเสริฐบุญเรืองประหลัดกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผย
บอกว่าได้อนุมัติให้มีการเบิกจ่ายค่าชดเชยบางส่วน
ให้กับลูกจ้างขององค์การค้าคุรุษภาสกสคจำนวน เก้าร้อยหกสิบเอ็ด คน
รายละ หนึ่งแสนบาททันที
นี่ผลออกมาชัดเจนจากบอร์ดนะฮะ
ส่วนการจ่ายเงินชดเชยที่เหลือนั้นจะแบ่งออกเป็นสองประเภทตามกฎหมายกำหนด
โดยใช้เงื่อนไขอายุการทำงาน
และเงินเดือนล่าสุดเป็นเกณฑ์ในการพิจารณานะครับ
โดยกลุ่มพนักงานที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไป
จะได้รับเงินชดเชยรวม สี่ร้อย วัน หรือประมาณ สิบสาม เดือน
ส่วนกลุ่มพนักงานที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
จะได้รับเงินชดเชยสามร้อยวันหรือสิบเดือน
ซึ่งพนักงานบางคนจะได้รับเงินชดเชยหรือเงินบำเน็ตรวม สี่ ล้านบาทกว่าด้วยนะฮะ
ส่วนผู้ที่ได้รับเงินต่ำสุดจะได้รับไม่น้อยกว่า ห้าแสน บาท
ดังนั้นถือว่าการชดเชยโดยรวมครั้งนี้
เจ้าหน้าที่ขององค์การค้าจะได้รับมากกว่าพนักงานบริษัทเอกชนทั่วไปซะอีก

และสกสคนะครับต้องใช้เงินเยียวยาทั้งหมดไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท
ก็มีคำถามว่าจะมาชดเชยให้ลูกจ้างมีเงินพอไหม
ไหนบอกอยู่ในภาวะขาดทุนมา สิบห้า ปี
จะเป็นเงินที่องค์การค้าต้องไปกู้ยืมมา
เพื่อการจ่ายค่าชดเชยให้
หลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับยังบอกอีกด้วยนะฮะว่า
บอร์ดยืนยันว่าการเลือกจ้างครั้งนี้ดำเนินการถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมาย

กระทรวงศึกษาธิการพร้อมจะเปิดรับทุกข้อมูล

แต่ยืนยันว่าเหตุที่เลิกจ้างนั้นมีสาเหตุจากการแข่งขันธุรกิจ
สู้กับตลาดภายนอกไม่ได้จึงขาดทุนสะสมกว่า หกพันเจ็ดร้อย ล้านบาทในเวลา สิบห้า ปี
เรื่องการที่จะแข่งขันกับธุรกิจนอกไม่ได้ธุรกิจเอกชนไม่ได้นะฮะ
ลูกจ้างทางพนักงานเขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้เหมือนกัน
บอกว่าเนี่ยคุณยอมแพ้คุณยอมปิดสกสค.
คุณให้บริษัทเอกชนธุรกิจเอกชนเขามาขายครุพันธ์
คุณเอื้อเอกชนหรือเปล่า เขามองไว้ก่อนหน้านี้
แต่ก่อนหน้านี้ข่าวนี้ก็เป็นข่าวใหญ่และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ก็ออกมาเปิดเผยบอกหนักใจเหมือนกันกับการเลิกจ้างพนักงาน
แต่มันเป็นมติของบอร์ดที่พิจารณาแล้วว่าทางสกสคขาดทุน สิบห้า ปีจริงๆ
แบกรับภาระนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว
นี่ไงพอบอกตัวเลขที่ขาดทุนทั้งหมด หกพันเจ็ดร้อย กว่าล้านบาทเนี่ยนะคะ
คือแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยมันจะมีเงินส่วนที่ต้องจ่ายให้เป็นเงินเดือนพนักงานเนี่ยนะคะ
ตกต่อเดือนคือ สี่สิบ ล้านบาทต่อเดือน
อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทางทางประหลัดก็ออกมาชี้แจงมายืนยันเรื่องนี้ด้วยเนี่ยนะคะ